ความวุ่นวายในตลาดสดที่อายุทยานะครับ
ซับคักมีผู้หญิงคนหนึ่งถือมีดมายืนคุมเชิงอยู่แต่ก็ไม่ได้ร่วมวงเนอะ
เป็นพ่อค้าผู้ชายไปต่อยผู้หญิงเป็นแม่ค้าด้วยกัน
เอามาเกิดอะไรขึ้นกลางตลาดสดแบบนี้ล่ะที่อายุทยา
ผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาร้องเพจดังเป็นกระบอกเสียงเรียกร้องความเป็นธรรมหน่อยเพราะอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วแต่ว่าความคืบหน้าไม่มี
ก็เลยติดต่อไปยังคุณยุ้ยเป็นแม่ค้าขายเส้นก๋วยเตี๋ยวอายุสี่สิบสามปีแล้วบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือยี่สิบเก้าธันวาเปิดร้านขายของและนั่งพูดคุยกันกับเพื่อนแม่ค้า
ด้วยกันเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะฮะเพื่อนแม่ค้าบอกว่าฉันอยู่อ่างทอง
ฉันได้แล้วคุณยุ้ยก็บอกว่าโอ้ฉันยังไม่ได้เลยแต่ว่าฉันอยู่อายุทยานะ
เพราะว่าอะไรเพราะตัวฉันเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าบ้านน้องฉันเป็นเจ้าบ้านพูดแค่นี้ครับ
แต่แม่ค้าเสื้อแดงในคลิปพูดสวนกลับขึ้นมาด่าอีจุดจุดเดี๋ยวจะเอาทะเบียนบ้านเครื่องหน้ามึงเลย
อะไรแบบนี้ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมต้องตะโกนแบบนี้แต่ว่าก็เงียบกันไป
แต่อีกฝ่ายไม่จบครับทำปึงปังปึงปังกระแทกใส่นะฮะก็เลยมีการประทะคารมกัน
ยุ้ยก็บอกว่านึกว่าจะจบแล้วแต่ต่อมาแฟนของแม่ค้าคนนั้นชี้หน้าด่า
แล้วถามว่ามึงเก่งนักเหรอก็เลยโดนต่อยตามคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณยุ้ยก็เลยคิดว่าอีกฝ่ายนึงน่าจะเข้าใจผิดว่าเธอเนี่ยพูดประชดประชัน
อวดเรื่องความรวยความจนครับ
ก็ไปคุยกับร้านผัก ว่าบ้านพี่อยู่บ้านบ้านเจ๊คนนี้อยู่อ่างทองทำไมบ้านเจ๊
ได้ไวจังบ้านหนูยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุยกันอย่างเงี้ยคือว่าพี่อยู่หน้าร้านกันหมด
เลยไม่ได้อยู่ข้างๆไม่ได้อยู่ข้างหลังร้านก็เหมือนแบบเขาก็เหมือนไม่พอใจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาทะเบียนบ้านไปเฟี้ยงใส่หน้าพวกมึงเราก็ไม่เข้าใจไม่รู้อะหรือเขาว่าเราว่าหรือหาว่าเราว่าเขาไม่มีบ้านอยู่หรือเปล่า

แต่ตำรวจให้ตรวจร่างกายก่อนให้ไปหาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมา
ให้ไปหาชื่อคนชกมาเธอก็หวังว่าตำรวจน่าจะสอบปากคำพยานให้
แต่ว่ามันผ่านมาเป็นเดือนแล้วชีวิตของเขาก็ยังปกติทุกอย่าง
คือไม่มีการเรียกใครไปสอบอะไรเลยนะฮะอยากจะให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามคดีให้ด้วย
ร้อยเวรบอกให้ไปพบกับตำรวจที่ ทำคดีแล้ว